ทุกผู้ชมครับที่อุดรธานีนะฮะมีตำรวจนายหนึ่ง
ขับรถกระบะไปไปชนจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ชนทรัพย์สินของชาวบ้านเขาพังเสียหายกันหมด

แล้วก็นำตัวส่งโรงพักแต่ปัญหาก็คือพอไปถึงโรงพักเนี่ยตำรวจที่ก่อเหตุ
ไม่รู้ว่าเมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะท่าทางแบบมึนเมาที่ชาวบ้านบอก
หายไปเลยฮะหายตัวไปเลยเขาก็เลยเป็นกังวลว่า
เอ๊ะคดีของเขาเนี่ยจะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า
แต่ชัดเจนเลยค่ะ เสื้อตำรวจล่ะค่ะนี่ เสื้อตำรวจคักๆแน่ๆเลยค่ะ คุณค่ะอะไรเพิ่นตำมุ่นเบิดแล้วอันนี้ อ่านี่ฮะคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้บอก
กระบะคันนี้นี่มาชนเขาเละหมดเลย แล้วดูข้างในรถเนี่ย
มีเสื้อตำรวจแขวนอยู่ด้วย อย่างนี้ต้องตำรวจแน่แน่นะครับ
นี่ฮะ เหตุการณ์นี้นะครับ รถกระบะคันนี้นะฮะ
ขับไปชนมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน ชนทรัพย์สินของชาวบ้าน
พังเสียหายเยอะแยะไปหมด นี่มอเตอร์ไซค์ที่ถูกชนนะฮะ
ที่เขาถ่ายคลิปแล้วก็ลงติ๊กต๊อกเอาไว้บอกนี่ดูเอาครับ
ในเขตชุมชน ขับเร็วเหลือเกินนี่เห็นไหมฮะ
ธันวาคมนะครับนี่เป็นหมู่บ้านบ้านหนองลุมพุก
และบ้านเชียงกรมตะบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมที่อุดรธานี
ล้อนี่เบี้ยวเลยอะ คือกลมๆเลขศูนย์แทบจะเป็นเลขแปดอะ
นี่กระบะคันนี้นะครับซิ่งมาด้วยความเร็ว
นี่หลังจากนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุชาวบ้านมายืนล้อมเอาไว้ไม่ให้ไปไหน
ข้างในเนี่ยมีเสื้อตำรวจแขวนอยู่ในรถกระบะ

ชาวบ้านเขาก็เลยเนี่ยมายืนล้อมเอาไว้
เอารถบรรทุกหกล้อเนี่ยมาขวางเลยนะฮะ

ซึ่งหลายคนบอกว่าท่าทางดูมึนเมานะครับ

ในสภาพที่คนขับรถกระบะเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง

ชาวบ้านก็ไปถามร้อยเวรเจ้าของคดี
เป่าแอลกอฮอล์ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์

จักรยานยนต์ชนข้าวของของชาวบ้านเนี่ย
ตำรวจที่โรงพักบอกว่า
คนขับเขาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้

จะหายได้ยังไงก็คุมตัวมาส่งที่โรงพักเองอะ
ร้อยเวรเจ้าของคดีก็บอกแค่ว่า
เอานะไม่เป็นไร
เดี๋ยวไงภูมิกับการสพประจักษ์ศิลปาคมเนี่ย

รถของชาวบ้านคันไหนที่เสียหายอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวจะซ่อมให้ให้คืนกลับสู่สภาพเดิมได้อย่างแน่นอน
ขออภัยท่านผู้ชมนะฮะคือคนขับรถคันนี้ที่เป็นตำรวจมีเสื้อทิ้งอยู่เนี่ยคือหายไปไหนไม่รู้
อันนี้คือที่โรงพักที่ร้อยเวรมาคุยกับชาวบ้านว่าตอนนี้เนี่ยคือคนคนขับรถกระบะที่เป็นตำรวจเนี่ยหายไปไหนไม่รู้ ค่ะ
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวภูมิกับการสพประจักษ์ศิลปาคมเนี่ย
ท่านจะดูแลเรื่องการซ่อมทรัพย์สินให้ นี่นะฮะ
ชาวบ้านเขาก็เลยเอ๊ะยังไงกันอะ ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หรือยังอาจจะดูแลซ่อมทรัพย์สินให้แต่อืม
แล้วทำไมต้องให้ตำรวจคนอื่นมาดูแลแทนทำไมตัวคนที่แบบขับชนเองไม่ดูแลล่ะ
แล้วถ้าเป็นชาวบ้านเมาแล้วขับ จะมีแบบนี้ไหมที่แบบถ้าเกิดชาวบ้านเมาแล้วขับแล้วขึ้นโรงพักมีคนจับตัวมาส่งถึงโรงพักแล้วหายไปเลย ตำรวจจะบอกว่าหาไม่เจอแบบนี้ไหม ค่ะ อืม
ศูนย์วิทยุมีเหตุรถเฉียวชนกันตามที่เป็นข่าวในสื่อโซเชียล

ประจักษ์ศิลปาคมได้ดำเนินการดังนี้นี่ หนึ่ง ได้เชิญคู่กรณีมาตกลงกัน
และตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสองในการดำเนินคดีได้ดำเนินคดีแล้ว
กับคนขับซึ่งเป็นตำรวจจริงนะครับร้อยตำรวจเอกบุญธรรมทองวิเศษ
เป็นรองสารวัตรป้องกันและปราบรามสพประจักษ์ศิลปาคม
ถูกดำเนินคดีข้อหาเมาสุราขณะขับรถ
และขับรถในทางซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคล
ไม่หยุดรถและให้ความช่วยเหลือตามสมควร
และไม่แสดงตัวและไม่แจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงกัน
ซึ่งทางเพจเขายืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ค่ะ

ทำให้ทราบว่าทางตำรวจที่เขาขับรถไปชนรถของชาวบ้านเนี่ย
เจรจากับผู้เสียหายแล้วจะจ่ายเงินให้สามหมื่นบาท
โดยนัดจ่ายเงินกันวันอังคารที่สามมกราคมนะครับ
เปิดทำการมาเวลาสิบนาฬิกาที่สพประจักษ์ศิลปาคม
แต่ถ้าไม่มานี่ที่เขาตกลงกันเลยนะ
ถ้าไม่มาจะต้องเสียเพิ่มเป็นห้าหมื่นบาท
ทางฝั่งผู้เสียหายเขาก็ยอมรับข้อเสนอนี้
นี่ฮะทางตำรวจก็เลยบอก
ยังไงชาวบ้านช่วยลบคลิปหน่อยได้ไหม อืม

ใช่ค่ะแต่มีแบบแต่ถ้าไม่มา
อาจจะหาเงินไม่ทัน อ๋อจะจ่ายให้เพิ่ม
หรือไม่มาเจอตามนัดก็ต้องเสียเพิ่มเป็นห้าหมื่นบาท